ตลอดตลาดมาแล้วจ้า เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันเลย ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะ วันนี้ทุกอย่างยังคงที่นะคะ หมูเนื้อแดง สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ มาดูราคาของผักกันหน่อยที่ช่วงนี้ปรับเปลี่ยนพอ
เขียวนะขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะใบกะเพรานะคะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอันนี้คงที่อยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ